มาถึงเรื่องที่ท่านก็ตามกันมาหลายวัน

เรื่องของอดีตทหารหญิงยศสิบโทคนหนึ่ง

หลังจากที่ญาติเนี่ยไปช่วยออกมาจากบ้านของนายได้

ชื่อสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ

ถูกยึดเงินเดือนทหารเพราะเขาฝากให้เป็นทหารได้
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองราชบุรี
เพราะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพักที่ราชบุรี
นี่ตำรวจพาไปชี้จุดทำแผนที่บ้าน

จนญาติญาติของทางฝั่งทหารหญิงยศสิบโทเขาติดใจสงสัยว่าเอ๊ะ จะไปปกป้องดูแลอะไรขนาดนี้
ที่สำคัญก็คือเมื่อวันเสาร์ที่เธอมามอบตัวเนี่ย มารับทราบข้อกล่าวหากับทางตำรวจเนี่ย
เธอมาพร้อมกับใบรับรองแพทย์นะฮะ ใบรับรองแพทย์ที่บอกว่าเธอมีอาการลักษณะ ควบคุมตัวเองไม่ได้
รักษาอาการมานานหลายปี หงายการ์ดนี้มาเลย แต่ใบรับรองแพทย์วันศุกร์คุณเขียนมาสอน
เพิ่งออกให้เองค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมาหาตำรวจวันเสาร์ และแพทย์คนนั้นเนี่ย ไม่ใช่แพทย์ที่รักษาเธอด้วย ค่ะ
โอ้โหนี่มันมีมันมีคำถามเพิ่มมาอีกแล้วนะ นอกจากไปฝากทหารคนนี้ฝากเข้าทหารหญิงได้ยังไง
ตัวเธอเป็นตำรวจเข้าไปได้ยังไง ใช่ ชื่ออยู่สันติบาล อายุเกินแล้วด้วยตอนเข้าไป
ถูกส่งไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า แต่ตัวตัวเองอยู่ไหนอะ เนี่ยแล้วมาอยู่บ้าน
ที่ราชบุรีซ้อมทรมานเขา ไหนจะเรื่องบอกว่าเป็นเมียสว นี่วันนี้ยังไม่รู้เลย
ว่าคนไหนเป็นคนไหนบ้าง และเธอยังมีอีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะ เป็นผู้ประสานงานสวนะครับ ค่ะ
ซึ่งความจริงแล้วไม่น่าตรวจยากนะ ก็ไปดูที่ถ้าเกิดวุฒิสภาท่านจะตรวจสอบให้
ใช่ไหมทุกวันนี้สวคนนั้นคนนี้ต้องออกมาบอกไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
จริงคนวงในวงการเดียวกันเขาต้องรู้แล้วล่ะพี่อุ๋ย ก็เป็น
ใครอะ ใช่ไงประสานงานให้ใครให้สวท่านไหน ให้สวคนไหน และสุด
ท้ายผมว่าการเซ็นรับรองเนี่ย ประธานวุฒิสภาท่านก็ต้อง

นี่ฮะนี่ตอนไปชี้จุดที่บ้าน ที่ราชบุรีอะเครื่องไม้เครื่องมือ
ต่างอะไรที่ไปซ้อมไปทรมานเขาบ้างตามที่ผู้เสียหายเขา
แจ้งความเอาไว้ มีช่วงหนึ่งตำรวจเนี่ยไม่ให้สื่อเข้านะ แต่พา
เข้าไปในห้องนึง ว่าเอ๊ะจะไปดูอะไร นักข่าวได้ยินเสียงมัน
เสียงดังตรูตรูตรูแบบเครื่องช็อตไฟฟ้า โอ้โห ความคืบหน้าวันนี้นะครับ
ทุกผู้ชมครับ วันนี้ตำรวจคุมตัวสิบตำรวจโทหยิงกรสะ พูดอะไรไหมคะ
สิไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลนะฮะ เพื่อจะดูอาการทางจิต
ประสาทหรือว่าอาการที่ว่าควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันจริง
ไม่จริงยังไงบอกควบคุมตัวเองไม่ได้เลยไปทำร้ายเขา
ปีกว่านะฮะที่ฝากเขาเป็นทหารแล้วก็ขอตัวมาช่วยราชการ
มาเป็นทหารรับใช้ตัวเองที่บ้านแล้วทำร้ายเขาเนี่ยจากนั้น
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาล ถูกแจ้งสองข้อหานะครับณขณะนี้
คือเป็นข้าราชการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบโดยบังคับใช้แรงงาน
หรือบริการอันเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ และอีกหนึ่งข้อหาคือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือ
จิตใจ จังหวะที่จะพาตัวไปฝากขังที่ศาลเนี่ยนักข่าวก็พยายาม
สอบถามนะ เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัว

ทีนี้ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
เขาก็ไม่ได้มีการยื่นขอประกันตัวตรงนี้กัน
แต่ทางญาติของผู้เสียหายแล้วก็สิบโทยิงที่เป็นทหาร
ที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาก็หวั่นเกรงว่า
จะได้ไปประกันตัวชั้นศาลหรือเปล่า
ถ้าเกิดได้ประกันตัวออกมาเนี่ย
จะทำยังไงจะเป็นอันตรายกันหรือเปล่า
เพราะว่าเขามามอบตัวไงเขามามอบตัวเมื่อวันเสาร์
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ตรวจร่างกายเสร็จ
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปส่งสารจังหวัดรัชบุรี
เพื่อขออำนาจศาลฝากขังผู้ต้องหานะฮะ
ทางหญิงสาวที่เป็นทหารที่เป็นผู้เสียหาย
มากับคุณกันจอมพลังที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้

เพื่อยื่นหนังสือขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
ล่าสุดศาลท่านมีคำสั่งไม่ให้ประกันตัว
สิบตำรวจโทยิงกรสะสินะฮะ
โดยสารท่านพิจารณาแล้วท่านให้เหตุผลว่า
เนื่องจากมีเหตุอันควรเชื่อว่า
ผู้ต้องหาจะออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
และไปก่อเหตุอันตรายประการอื่น
จึงยกคำร้องการขอปล่อยตัวชั่วคราว

ไปฝากขังที่เรือนจำกลางราชบุรีทันทีนะครับ

หลังจากทราบข่าวว่าสารไม่ให้ประกันตัวบอกว่าก็ดีใจ

เพราะตั้งแต่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ที่บ้านของเธอมีคนแปลกหน้าหรือรถแปลก
ขับมาแถวบ้านแล้วถามหาบ้านเธอบ่อยเลย

ผู้ต้องหานี่ทักแชทมาหาเธอนะฮะ
แต่เธอบอก ไม่ทันอ่านว่าแชทมาเรื่องอะไร
ข่มขู่หรือว่าแชทมาคุยอะไร
เนื่องจากผู้ต้องหาส่งข้อความมา
แล้วก็ลบข้อความแบบยกเลิกข้อความทิ้งไปก่อน
เลยไม่ทันรู้ว่าพิมพ์มาบอกเรื่องอะไร
ส่วนที่ผู้ต้องหาอ้างเรื่องอาการป่วย ลักษณะควบคุมตัวเองไม่ได้
สิบโทยิงคนนี้ยืนยันว่าตั้งแต่อยู่ด้วยกันไม่เคยเห็นผู้ต้องหาไปหาหมอเลยนะฮะ
ไม่เคยไปรักษาอาการทางจิตเวทอะไรเลย มีแต่กินยานอนหลับแล้วก็ยาเรื่องโรคกระเพาะ
แล้วเธอก็คือไม่ใช่แค่ไม่เห็นไปหาหมอนะ บอกไม่เคยเห็นออกไปทำงานเลย
ทำงานตามปกติคือต้องไปทำงานทุกวันถูกต้องไหมคะ แต่อันนี้ไม่ปกติค่ะ ครับผม
ยังไงฮะ ก็คือไม่ได้มีการไปทำงานทุกวันค่ะนานนานครั้งค่ะ
นานครั้งถึงจะเข้าเข้าไปไปที่ไหนครับที่ทำงานเขา
ก็กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะ
ทำงานที่บ้านมีบ้างไหมฮะที่เราเห็นว่าเป็นการทำงานราชการจริงอะครับ
แทบจะไม่มีเลยค่ะมีเห็นเคยโทรติดต่อประสานงานอยู่ สองถึงสาม ครั้ง
ในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ยนะครับ นอกนั้นก็คือใช้ชีวิตอยู่บ้านตามปกติ ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามองว่าจริงแล้วเขารับราชการแบบรับราชการจริงหรือว่าแค่มาอยู่ที่บ้านเฉยอะครับ
โดยส่วนตัวเคยเห็นเอกสารเขาก็เชื่อว่าเขารับราชการจริงค่ะ
คือหลังจากเกิดเหตุการณ์เรื่องนี้ขึ้นเนี่ยทางทหารเขาออกมาชี้แจงแล้ว
บอกว่าการรับ ผู้หญิงคนนี้เข้าเป็นสิบโทเป็นทหารเนี่ยถูกต้องตามขั้นตอน ค่ะ
แม้ว่าเธอจะเปิดเผยว่าตัวของนายของเธอเนี่ยสิบตำรวจโทหญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนฝากเข้าไป

ใช่ ทางตำรวจเมื่อวานก็ออกมาบอกบอกว่าการเข้าตำรวจของสิบตำรวจโทหยิงกรศศิตรวจสอบแล้ว ถูกต้องตามขั้นตอน
ใช่ ทางวุฒิสภายังไม่ได้บอกยังไม่ได้ออกมาพูดว่าตกลงแล้วเขาเป็นเมียสวคนไหนเป็นผู้ประสานงานสวคนไหน
แต่ทั้งสามหน่วยงานเนี่ยเท่ากับว่านะสิบตำรวจโทยิงกรศาสิเนี่ย
อยู่ตำรวจสันติบาลนะคุณเขียนมาสอน ไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ค่ะ
ตอนนี้ก็ส่งตัวคืนและชายแดนใต้หลังจากมีเรื่อง และเป็นผู้ประสานงานสว
แม้ว่าบางที่อาจจะไม่ต้องไปทำงานที่นั่นทุกวันเนี่ย
แต่ไม่ได้ไปที่ไหนเลยอยู่บ้านทุกวันไม่ออกจากบ้านเลยอะ ไม่ทำงานเลยเหรอ
รับราชการเงินเดือนของเขาก็ภาษีของเรานะคะพี่อุ๋ย ภาษีของพวกเรานะคะ อ๋อ ใช่ นี่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาเยอะแยะบอกตรวจให้หน่อยได้ไหมเบี้ยเสี่ยงพงเบี้ยเสี่ยงภัยรับหรือเปล่า ชื่ออยู่ชายแดนใต้ คุณกัน อืม
จอมพลังบอกว่า สี่ห้า วันที่ผ่านมาหลังจากเกิดเรื่อง ก็โดนเหมือนกับผู้เสียหายเลยนะฮะ มีรถมีคนแปลกหน้านะมีคนโทรมาส่งข้อความมา
ทำให้ทางฝั่งผู้เสียหายกับครอบครัวเนี่ยเขากังวลใจเป็นอย่างยิ่ง
โดยเฉพาะเรื่องที่ผู้เสียหาย ได้รับแชทข้อความจากทางผู้ต้องหา
ใช่ค่ะอันนี้น่าสงสัยจริงค่ะ
แต่ลบข้อความทิ้งไปก่อนเนี่ยส่งอะไรมา

แต่เรื่องนี้ไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
มันมีหลายประเด็นที่ต้องขยายผลเพิ่มเติม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมย้อนไปดูคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่ง
เราได้ให้คุณผู้ชมดูไปแล้วล่ะค่ะคลิปนี้นะคะ

ใช้อะไรบางอย่างฟาดเข้าที่หัวฟาดเข้าที่ตัวของผู้เสียหาย
ประเด็นที่ต้องตามต่อในคลิปนี้ก็คือ
มีอดีตตำรวจสพเมืองราชบุรียศสิบตำรวจเอกเป็นคนถ่ายคลิปให้
ทำไมต้องมีตำรวจมาถ่ายคลิปให้
แล้วตำรวจคนที่ถ่ายคลิปให้เป็นใคร

ไปดูคลิปกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
คลิปนี้เนี่ยนะคะตัวผู้เสียหายบอกว่าเป็นคลิปที่สิบตำรวจโทยิงกรสะสิถ่ายไว้เพื่อแบล็คเมลเธอให้เสื่อมเสีย
สร้างเรื่องว่าเธอแอบอ้างชื่อ

แล้วก็ขู่ว่าถ้าวันไหนเธอไม่เชื่อฟังจะส่งคลิปนี้ให้สว.
ชอบอ้างสวเนาะ แล้วคนที่ถ่ายคลิป ก็เป็นตำรวจสภ.เมืองราชบุรีจริงๆนะคะ
แต่เขาออกจากราชการไปแล้วค่ะ หลังจากนี้เธอก็เป็นห่วงเหมือนกัน อ๋อ
ไม่รู้ว่ามีเหยื่อก่อนหน้าเธอโดนแบบนี้อีกหรือเปล่า
ครับ ถ้าเกิดคนทั้งประเทศดูเนี่ยจะทราบได้ว่าในคลิปเนี่ยมันเป็นการจัดฉาก
ให้สังเกตดูจากคำพูดเป็นประโยคเป็นตอนดูนะคะ
เพราะว่าอันนี้เขาเคยบอกกับหนูเองว่าเดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปมึงแล้วกูจะเอาไว้แบ็คเมย์
คนที่ถ่ายคลิปเห็นบอกว่าเป็น ตำรวจแล้วฮะ

แล้วทำไมอดีตตำรวจคน นี้ต้องมาถ่ายคลิปให้เนี่ยแต่คือเขา

คุณกันจอมพลังบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความที่สพหัวหินด้วยนะคะ

จะมีตัวละครอีกหนึ่งตัวละคร

ที่ร่วมทำร้ายผู้เสียหาย
ไม่ต่างจากสิบตำรวจโทยิงกรสะสิค่ะ

มีความเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นจังหวัดราชบุรีด้วย

ส่วนตำรวจสพเมืองราชบุรีที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยค่ะ

คือตำรวจคนนั้นน่ะออกจากราชการไปแล้วตั้งแต่เมษายนคนถ่ายคลิปนะคะ
แล้วถามว่าทำไมถึงออกจากราชการไป

แต่ละคนแต่ละตัวละครในเรื่องนี้คุณผู้ชม
คือคุณกันจอมพลังบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทำให้อดคิดไม่ได้ว่า
การที่มีการกล่าวอ้างว่าป่วยควบคุมตัวเองไม่ได้
มันย้อนแย้งกับทุกอย่างที่ผู้เสียหายเล่าหมดเลย
เหมือนมีการวางแผนเหมือนมีการเตรียมตัว

แล้วก็มีลักษณะของการตั้งใจทำร้ายร่างกายถ่ายคลิปเป็นหลักฐานด้วย อืม คือตอนนี้นะครับไม่ได้มีแค่คนเดียวแล้ว
อีกคนนึงนะครับเดี๋ยวรอติดตาม พี่กันถ้าเทียบความรุนแรงระหว่างสิบตำรวจโทคนนี้กับคนดังกล่าวที่ทำร้ายน้องเนี่ยถือว่าต่างกันไหม

ที่ผมบอกอันนี้มันคือที่น้องไปอยู่มันคือขุมนรกนะครับ
แต่เรื่องเนี่ยที่บอกเมื่อวานว่าคนรับรู้เพียงแค่
ตอนนี้ขุมนรกมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยนะครับ

พอบอกได้ไหมครับว่าบุคคลนี้เกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นด้วยไหมครับ
คนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ
เป็นตำรวจด้วยไหมคะ

ก็มีการคบหารู้จักกันนะครับ
แต่ตอนนั้นก็อ้างว่าเป็นเมียสวไม่ใช่เหรอ

เนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปที่คุณเข็มมาสอนให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย

ก็พยายามที่จะที่ผู้เสียหายเขาบอกนะ
พยายามจะอัดคลิปประหนึ่งว่ากำลังต่อว่า
ลงโทษที่ทางผู้เสียหายเนี่ยไปอ้าง
ชื่อของสว ค่ะก็ตั้งใจจะเก็บเอาไว้
คำสั่งก็จะเอาคลิปนี้ไปให้สวดู
คุณกันจอมพลังบอกพรุ่งนี้จะมีคลิปเพิ่มอีกเหรอ
จะมีตัวละครเพิ่ม ตัวละครเพิ่มอีกหนึ่งค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราได้ข้อมูลว่าสิบตำรวจเอกที่เป็นคนถ่ายคลิปคลิปนี้
ให้กับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ
แต่ถูกให้ออกจากราชการมาแล้วประมาณหนึ่งปี
ช่วงที่ทำงานอยู่เป็นสายตรวจของตำบลเนี่ย
มีหน้าที่ไปตรวจตู้แดงหน้าบ้านของสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเป็นประจำ

แต่ไม่รู้ว่าเขาไปสนิทสนมตอนไหนอะไรยังไงถึงขั้นแบบ
ไปถ่ายคลิปให้กันเนี่ยอยู่ในห้องตรงนี้เลยนี่ฮะ
เราคุยกับอดีตสารวัตรกำนันตะบนโคกหม้อนะครับ
นี่ฮะลุงนครนี่ คือแกบอกว่าไม่เคยเห็นสิบตำรวจเอก
คนที่บอกว่าถ่ายคลิปให้กับทางกรสะสิเขานะ
เพราะปกติตำรวจที่อยู่ที่ประจำตู้ตำรวจสายตรวจจะเป็นยศในดาบ
แต่จากการสอบถามในดาบที่อยู่ประจำตู้สายตรวจ
ยอมรับว่าสิบตำรวจเอกคนนี้เคยเป็นสายตรวจตำบลโคกหม้อจริง
แต่ถูกให้ออกจากราชการไปแล้ว
แล้วก็เคยเห็นสิบตำรวจโทยิง กับทางสิบโทหญิงที่เป็นทหารที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ซาเล้งไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
ทีแรกยังคิดว่าเขาเป็นญาติกัน เพิ่งมารู้ว่าเอ้า
นี่มันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มีคนเดียว
แหละแต่คุมสามที่ที่ว่าน่ะ ก็วิ่งวิ่งทลาบมั่งหลุมดินมั่ง อ่า ก็ ก็คือจะเป็นนายนา อายุเยอะแล้ว
อายุประมาณยัง ประมาณห้าสิบอะประมาณนั้นสี่สิบห้าสิบประมาณ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีเลยดาบเชษไม่ค่อยได้คุย หนุ่มไม่มีใช่ไหม
มาก็เจอขี่รถผ่านก็ยักหน้ากันทักกัน คือมามารู้จักที
แรกที่เดินที่เขาพามารู้จักแค่นั้นแหละ คือมานั่งคุยกันแป๊บนึง
เขาก็มีภาระเขาก็ไปเขาต่อทีนี้ก็เจอก็ยักหน้ากัน

เคยไปสัมผัสไม่เคยไปยืนคุยด้วยไม่เคยอะไรเลยเขาก็ไม่ได้มาคุยเพราะมันก็
ไม่ได้มีเรื่องอะไร แล้วตำรวจหญิงคนนี้เคยเห็นเขาไปไหนมาไหนกับใครไหมครับนอกจากคนนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไม่ไม่ไม่

เพราะผมก็ขายของอยู่บ้านที่ก็ออกไปทำงานบ้างอะไรบ้าง ไม่ คือประวัติเขาเนี่ยไม่
คือเขาไม่ได้มาสัมผัสเหมือนชาวบ้านทั่วไปเราคุยเล่นคุยหัวแย่กันเล่นอะไรกันบ้าง
นี่เขาไม่ได้ไม่ได้มายุ่งไม่ได้อะไรเลย ก็แถวนี้ก็ทุกบ้านเขาก็ไม่คุยกับใคร
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะคะ
ไปที่บ้านของสิบตำรวจโทยิงกรศศิอะค่ะ
เงียบมาหลายวันไม่มีใครเข้าออกนะคะ
ก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นว่า
เห็นอะไรผิดปกติบ้างไหมก่อนหน้านี้ค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าสิบตำรวจโทยิงคนนี้ซื้อบ้านหลังนี้ไว้หลายปีแล้ว

ช่วงแรกเปิดเป็นร้านขายของด้วยนะคะ
เปิดได้สักพักเดียวก็ปิดไป

เห็นสิบตำรวจโทยิงคนนี้มาตั้งแต่เด็ก

แต่ก่อนก็ดูเรียบร้อยดีพูดจาดี

เคยมาซักผ้าที่ร้านฝั่งตรงกันข้าม
แล้วก็เนี่ยมาซื้อส้มตำที่ร้านด้วย
ส้มตำซื้อน้ำตกเป็นประจำ

ครับ คือหลายคนก็ถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่หนงไม่หนีอะไรออกมา
แต่เธอบอกเธอถูกขู่ทำร้ายไปถึงครอบครัว

จนสุดท้ายเนี่ยทีแรกตั้งใจจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
ส่งข้อความไปหาคุณพ่อคุณแม่
แล้วเขาบอกแม่ดูข้อความแปลกเหลือเกิน

ผ่านทางเพจโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัย

เมื่อวานเราได้คุยกับทาง ครอบครัวทางญาติพี่น้องของทางผู้เสียหาย
มาที่โรงพักษพเมืองราชบุรีนะฮะเมื่อวันก่อนอะ

วันที่จะมาดูผู้ต้องหาที่มามอบตัว
เขาเปิดเผยข้อมูลเพิ่มนะคุณเขียนมาสอน
ไม่ใช่แค่ถูกใช้งาน เยี่ยงธาตุ ถูกซ้อมถูกทรมานถูกเครื่อง

ถูกฟุตเหล็กตีหน้าเท่านั้นนี่ ให้ไลฟ์ขายพวกอาหารแห้งด้วยนะ
อาหารแห้งสบู่อะไรพวกเนี้ย ต้องไลฟ์ขายของ ค่ะ แล้วถ้าขายไม่ดี
เนี่ย ให้ส่งของเนี่ยไปให้ครอบครัวเธอช่วยขายครอบครัวผู้
เสียหาย ขายไม่หมด ไม่เอาของนะเอาเงิน ถ้าเธอขายไม่ได้ไม่
มีเงินให้เขาต้องขอครอบครัวให้ส่งเงินมาให้หน่อยหรือครอบครัว
เอาของไปช่วยขายขายไม่ได้ก็ต้องส่งเงินมาให้เธอแทน นี่ หนึ่งใน
สิ่งที่ถูกบังคับให้ทำเอาทีนี้มามาลองแกะดูเป็นปมปมนะ
ครับทุกผู้ชมครับที่พอจะมีคำตอบในวันนี้ออกมาบ้างนะฮะ
ชัดเจนไม่ชัดเจนอย่างไรท่านรอฟังดูนะฮะเอาเรื่องใบรับ
รองแพทย์ก่อนอย่างที่ทราบตอนที่ไปมอบตัวกับสพเมืองราชบุรี
เมื่อวันเสาร์ เธอมีใบรับรองแพทย์ลงวันที่สิบเก้าสิงหาคมคือ
วันศุกร์ ระบุข้อความว่า สิบตำรวจโทยิงกรสะสิ อยู่ระหว่าง
รักษาอาการควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นระยะ รักษามาต่อเนื่อง และ
มียารับประทาน แล้วเธอก็ให้ปากคำเบื้องต้น กับทางตำรวจบอก
เสียใจกับสิ่งที่ทำลงไป คุมตัวเองไม่ได้จริงๆเรื่องใบรับ
รองแพทย์ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ล่าสุดมีรายงานว่าโรง
พยาบาลที่ออกใบรับรองแพทย์ ให้กับสิบตำรวจโทยิงกรสะสิ เป็น
โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งอยู่ในกรุงเทพ มีข้อมูลว่า
ตำรวจโทยิงกรสะสิเข้ารับการรักษาอาการ ตั้งแต่ปี สองพัน
นะฮะ ซึ่งตำรวจเนี่ยไปพบความผิดปกติ ว่าในใบรับรองแพทย์ ไม่
ระบุชื่อโรคอย่างแน่ชัด เดี๋ยวจะต้องไปสอบสวนขยายผล
เพิ่มเติมสำหรับแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์ให้แล้วก็ทางโรง
พยาบาลด้วย ที่ออกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อให้สิ้นสงสัยว่า
ตกลงเขาป่วยจริงหรือเปล่ารักษาอาการต่อเนื่องมานานจริงหรือ
เปล่าเพราะแพทย์ที่รักษากับแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์เนี่ยคน
ละคนกัน หากพบประวัติการรักษานะที่เขาอ้างนะผู้ต้องหาอ้าง
ว่ารักษาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาการลักษณะควบคุมตัวเองไม่ได้มัน
ตำรวจเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วรับเข้าไปเป็นตำรวจได้ยังไงถ้าเธอป
ถึงขั้นควบคุมตัวเองไม่ได้จริงจริง ปกติเขาต้องตรวจร่างกายละเอียดยิบเลยนะ
ใช่ค่ะ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจสอบข้อเขียนก็ต้องมีนะ ค่ะ
หรือจะบรรจุไม่สอบข้อเขียนก็ต้องตรวจร่างกาย
ถ้าป่วยก่อนเข้ารับราชการตำรวจสามปีเนี่ย เออผ่านคุณสมบัติมาได้ยังไง
สังคมยังตั้งข้อสงสัยนะฮะ ไปถึงเรื่องกรอบอายุการรับราชการของสิบตำรวจโทหยิงกรสะสินะฮะ
ปัจจุบันอายุสี่สิบสามปี ถ้าย้อนไปดูเธอเป็นตำรวจ ตั้งแต่ปีสองห้าหก
เท่ากับว่าตอนนั้นอายุสามสิบแปด ปกติการรับสมัครเข้าเป็นตำรวจเนี่ย ค่ะ
อายุสูงสุดเขารับไม่เกินสามสิบห้าปี นี่บวกอายุไปสามไปสามปี อืม

ถามว่าเออแล้วอายุเกินกว่าสามสิบห้าเนี่ยเข้าได้ไหมมันก็เข้าได้นะ
แต่ต้องมีเงื่อนไขพิเศษบางประการจริงเลยนะเราไปดูเกณฑ์มาเนี่ย
หนึ่งคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องเซ็นอนุมัติยกเว้นหลักเกณฑ์ให้
ก็ต้องย้อนไปดูว่าพบตรตอนนั้นเนี่ยปีสองห้าหกศูนย์คือท่านไหน
ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ย้อนไปดูก็ไม่น่ายาก

หรือท่านตอนนั้นท่านจะรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะมีแบบหน่วยอื่น
ท่านเซ็นอย่างเดียวอาจจะไม่ได้มาตรวจสอบย้อนหลังหรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
สอง ต้องเป็นทายาทเป็นผู้สืบสันดานของตำรวจ แต่ก็ต้องสอบเข้านะ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยคือเข้ากันได้ง่ายเลย
หรือไม่ก็ต้องเป็นส่วนของคุณวุฒิที่ขาดแคลน
แต่ตรงนี้เขาก็ระบุไว้ว่าก็ต้องอายุไม่เกินสามสิบห้าปี อืม
แม้แต่การโยกตำแหน่งนะไปช่วยราชการกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าทางชายแดนใต้
ก็เกิดคำถามว่าแล้วลงไปทำงานหรือเปล่า
ปปฏิบัติงานดูแลพื้นที่ชายแดนใต้ไหม
รับค่าเสี่ยงภัยเบี้ยเลี้ยงหรือเงินเดือนต่างเพิ่มเติมหรือเปล่า
ได้รับมากี่เดือนนะ
แล้วยังมีชื่อได้รับการอบรมหลักสูตรสถาบันพระปกเกล้าด้วยนะฮะ
ซึ่งหลักสูตรพิเศษของสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย
ถ้าจะเข้าไปอบรมต้องมีตำแหน่งของผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิชาการด้วยนะ
แต่นี่ ที่เข้าไปเนี่ยสิบตำรวจโทยิงเนี่ยเข้าไปอบรมตรงนี้เนี่ย
แล้วชื่อเข้าไปชื่อแรกเนี่ยเป็นชื่อนางสาวด้วย
ใครเซ็นรับรอง บุคคลทั่วไปก็เข้าไปเรียนได้นะ
แต่เขาต้องมีคนรับรอง ว่าเออมีคุณสมบัติเหมาะสมยังไง ค่ะ
จำเป็นต้องมาอบรมกับทางสถาบันพระปกเกล้า
คุณผู้ชมบอกว่ายิ่งขุดคุยยิ่งขยายผลข่าวนี้เนี่ยนะคะ ครับ
มันน่าเศร้าใจจริงแต่ละขั้นตอนมันมีปมมันมีเงื่อน
ในหลายขั้นตอนมากอะค่ะทางตำรวจจะตอบยังไงดีคะ
หน่วยงานตำรวจจะตอบคำถามในแต่ละปมแต่ละเงื่อนยังไงกันดีคะ
คือล่าสุดเนี่ยค่ะพลตำรวจตรีอุดรวงชื่นผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งบอกว่า
เรื่องนี้จะต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ว่าพฤติกรรมทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ
ต้องให้ออกจากราชการไหมหรือต้องทำยังไงบ้าง
สันติบาลได้รับข้อมูลแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะประเด็นคำถาม
เรื่องของการโยกตำแหน่งไปช่วยราชการที่กอรมนภาคสี่
พลตำรวจรีอุดรบอกว่าสิบตำรวจโทยิงกรสะสิเนี่ย
ย้ายมาจากหน่วยงานอื่นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้า
เป็นการโยกย้ายตามวงรอบปกติ จากนั้นเนี่ยก็ถูกให้ไปช่วยราชการ
ที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าทำงานด้านงานข่าวนะคะ ด้านงานข่าว
ตำรวจโทยิงกรสะสิสังกัดอยู่ในกองกำกับการสี่
รับผิดชอบตำรวจภูทรภาคเจ็ดและแปดอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง อืม
ทีนี้คำถามนี้สำคัญแล้วตรวจสอบเรื่องสุขภาพจิต
ก่อนเข้ารับราชการตำรวจเนี่ยตรวจสอบไหม เออ
ขั้นตอนการตรวจสอบเป็นยังไงแล้วกรณีนี้ทำไม
ถ้าเขาป่วยจริงทำไมไม่ตรวจสอบเหรออืมคำตอบของพลตำรวจรีอุดรท่านบอกว่า
คำถามนี้ยังตอบไม่ได้อะเพราะไม่ได้อยู่ในส่วนความรับผิดชอบของท่าน
อ๋อเพราะว่าเขาโอนย้ายมาสันติบาล อ่าเรื่องการรับบุคคลภายนอกบรรจุราชการเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในส่วนความรับผิดชอบของท่านตอบไม่ได้ อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้สิบตำรวจโทยิงกรสะสิอยู่สังกัดไหน
ขั้นตอนการรับการตรวจสอบประวัติสุขภาพจิตมันเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งคำถามค่ะที่ทางตำรวจต้องตอบ
ว่าทำไมเขารับราชการอายุสามสิบแปดเข้าไปแล้วว่ามันเกินระเบียบหรือเปล่านะคะ
พลตำรวจรีอุดรท่านบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่ทราบเพราะเป็นส่วนที่กองบัญชาการศึกษาเป็นหน่วยงานในการคัดกรอง
เป็นผู้รับผิดชอบหมายความว่าในแต่ละประเด็นก็ต้องแยก
แต่ละหน่วยที่รับผิดชอบ ให้มาตอบคำถามค่ะ ครับ
คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาจะมีกองบัญชาการศึกษาของเขาอยู่
ใช่ค่ะ เวลาจะสอบคัดเลือกตำรวจแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็ต้องมาสอบที่นี่
อันนี้ก็เข้าใจแหละว่าท่านก็คงจะแหม ก็คงไม่รู้ถึงวันสอบรับสมัครอะไรกันหรอกใช่ไหม
แต่แต่เรื่องที่ว่ามาจากไหนถึงย้ายมาอยู่สันติบาลได้เนี่ย
บางทีสันติบาลอาจจะต้องทราบนะ ย้ายตามวงรอบเราก็ต้องรู้นะว่า
กำลังพลของเราที่จะย้ายมาเนี่ยเขาย้ายมาจากไหนแล้ว มีความจำเป็นกับกำลังพลเราขนาดไหน ค่ะ
ไปทำงานบ้างหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับเอาอีกสักเรื่องแล้วกันนะฮะ
เรื่องของใบรับรองแพทย์นะครับ ประเด็นเรื่องใบรับรองแพทย์ที่นำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ย
แล้วไม่ได้เป็นหมอที่รักษานะฮะ พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ
เลขาธิการแพทยศภาบอกว่าตามหลักการของโรงพยาบาล
แพทย์เจ้าของไข้ต้องออกใบรับรองแพทย์เท่านั้นนะครับ แต่ ถ้าผู้ป่วยมีเหตุผลจำเป็นต้องใช้
ของโรงพยาบาลนั้นอย่างชัดเจนด้วย ค่ะ
ส่วนจะออกใบรับรองแพทย์แค่หนึ่งหรือว่าสองวันก่อนเอาไปใช้เนี่ยทำได้ไหม
ก็ทำได้แต่ต้องสอดคล้องกับข้อเท็จจริงของการรักษาด้วย
เรื่องนี้ทางแพทยศภาบอกว่าไม่นิ่งเฉยนะครับ
เดี๋ยวก็จะตรวจสอบให้แต่ต้องมีคนร้องเรียนก่อนนะฮะ
ซึ่งตำรวจก็สามารถมาร้องเรียน
หรือขอตรวจสอบไปยังโรงพยาบาลได้เช่นกัน

ค่ะเดี๋ยวเราจะตามให้ต่อนะคะทุกประเด็นที่คุณผู้ชมสงสัย
เดี๋ยวจะมีคำตอบมาให้พยายามจะหาคำตอบมาให้
ถ้าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขามีคำตอบออกมา